ถิ่นรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดตัวเมืองเชียงใหม่นะครับที่นี่คือพื้นที่ออกกำลังกายของชาวตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ ปกติแล้วที่นี่จะมีผู้คนออกกำลังกายกันเป็นจำนวนมากนะครับแต่ว่าปัญหาฝุ่นควันพิษที่เกิดขึ้นก็ทำให้ประชาชนนั้นลดลงโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับจะให้คุณผู้ชมเห็นนะครับบรรยากาศว่าช่วงเช้าๆนะครับบริเวณนี้ก็จะมีประชาชนนะครับมาออกกำลังกายโดยเฉพาะการวิ่งรอบสวนสาธารณะนะครับแล้ว
เครื่องเล่นต่าง บางคนนะครับจำเป็นจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันฝุ่นควันพิษนะครับ
เพราะว่าเช้านี้นะครับจากการตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษก็พบว่า
มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ แปดสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ
ซึ่งอยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ
ประชาชนที่ต้องทำ กิจกรรมกลางแจ้งนี่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับที่จะได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ
ซึ่งปกติแล้วบริเวณนี้นะครับก็จะมีประชาชนโดยเฉพาะผู้สูงอายุออกมาลำไทยเก๊กนะครับ
แต่พบว่าวันนี้นะครับไม่มีการทำกิจกรรมกันเพราะว่า กังวลว่าจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพนะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาหนึ่งที่ชาวเชียงใหม่เขาเผชิญมาตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับที่ค่อน
แล้วก็บางส่วนนะครับอย่างชมรมตะก้อ น้องบวกหาดนะครับก็ยังคงออกกำลังกายกันทุกวันนะครับ
บางคนก็ต้องสวมใส่หน้ากากเพื่อป้องกันครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคหนึ่งนะครับที่พวกเขาต้องเผชิญ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ พี่ที่เป็นสมาชิกชมรมตะก้อนะครับ พี่ครับปกติแล้วเราจะมาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำอยู่แล้ว
ทุกวันเลยครับมาปกติมาเล่นตรงนี้ทุกวันเพราะตอนนี้อากาศมลพิษมันเยอะก็คนก็เลยน้อยลงครับ
ครับปกติแล้วเห็นบอกว่าจะมีผู้สูงอายุอะไรต่างมา
ผู้สูงอายุจะมาเล่นยี่กงตรงนี้ครับเยอะมากเลยครับประมาณสามสิบคนได้ครับทุกวัน
อันนี้ก็ถือว่าประชาชนลดลงจากเดิมเยอะ
ประชาชนที่มาออกกำลังสวนบัวหาดตอนนี้ลดลงมากเลยครับเมื่อก่อนมากกว่านี้เยอะเลยครับ
แล้วอย่างเราเองเนี่ยกังวลไหมครับว่าจะได้รับผลกระทบต่อสุขภาพ
ก็มีความกังวลครับต้องใส่ผ้าปิดจมูกกันมาออกกำลัง
เมื่อก่อนไม่มีอย่างนี้ครับเชียงใหม่ปีนี้หมอกควันจะเยอะมากเลยครับ
อยากจะ เสนอแนะหรือว่าอยากเรียกร้องให้กับภาครัฐ
หรือแม้กระทั่งท่านนายกที่จะลงพื้นที่มาดูแลเรื่องปัญหาฝุ่นควันยังไงบ้าง
ครับวันนี้เป็นสิ่งที่ดีครับที่นายกจะมาเชียงใหม่นะครับ
ขอให้ท่านลงมาช่วยแก้ปัญหาหมอกควันให้จังหวัดเชียงใหม่แล้วครับ
เพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยครับครับ
ครับนี่ก็คืออีกหนึ่งปัญหานะครับแล้วก็เสียงสะท้อนจากชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ที่ออกมาพูดถึงเรื่องฝุ่นด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาต้องเผชิญกับปัญหานี้มาอย่างยาวนานนะครับ
ซึ่งทางนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางหายใจนะครับก็แนะนำนะครับว่าควรจะแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนนะครับ
เพราะว่ามีปัญหาต่อสุขภาพประชาชนอย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสการเสียชีวิตของผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นครับ
ปิยชาติคงถิ่นรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับขอบคุณคุณปิยชาตินะฮะเดี๋ยวก็คงจะมีติดตามรายงานสดเข้ามาอีกครั้งหนึ่งว่าถ้านายกลงไปแล้วจะมีมาตรการออกมาอย่างไร
จะแก้ปัญหาฝุ่นควันให้กับคนเชียงใหม่ได้หรือเปล่านะครับ